คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ตามความคืบหน้าหน่อยค่ะ
กรณีที่น้องเต้อายุสิบเจ็ดปี
นายพานุเดชลานทองถูกคนร้ายสองคนขี่รถจักรยาน
ยนต์มาประกบแล้วก็ยิงจนเสียชีวิต
วันนี้เราส่งคุณบอมอภิวัตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปที่สพไซน้อยไปเจอกับกลุ่มเพื่อนที่เขาเดินทางไปพบตำรวจ
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของเพื่อนน้องเต้ที่เสียชีวิต
เป็นแม่ของในพัฒน์นะคะเป็นเจ้าของบ้านหลังที่น้องเต้ไปกินหมูกระทะค่ะ
ก็เล่าให้ฟังว่าวันที่เกิดเหตุลูกพาเพื่อนเจ็ดคนมากินหมูกระทะที่บ้าน
ตั้งแต่ช่วงเย็นประมาณหกโมงเย็นแม่ก็คอยดูแลอยู่ห่างเด็ก
เขาก็กินกันไปตามปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร
มารู้ข่าวว่าน้องเต้ถูกยิงตายแม่ตกใจมากเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อันนี้คือภาพตอนที่น้องเขาไปกินหมูกระทะที่บ้านแม่นะคะ
แม่บอกว่าก็ปล่อยให้น้องเขากินกับเพื่อนไปแม่ก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่กันสักเจ็ดคนได้
ภาษามารู้อีกทีเอา น้องกำลังกลับบ้าน ถูกคนร้ายสองคนมาประกบยิง
หลังจากที่เพื่อนน้องเต้ได้สอบปากคำกับตำรวจเสร็จเรียบร้อย
ก็ออกมาให้ข้อมูลกับนักข่าวค่ะบอกว่าตอนที่นั่งกินหมูกระทะกันอยู่
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
แล้วเอาคลิปมาให้ทีมข่าวดูด้วยนะคะครับ
ตอนที่น้องเต้ยังยิ้มนั่งอยู่กับเพื่อนแล้วก็บอกว่าเยี่ยมอะค่ะ
เพลง เต้นไหมอยากเต้นเปล่า อะไร เยี่ยม

เป่าอายุสิบเจ็ดที่ขี่รถจักรยานยนต์นำหน้าค่ะ
ยืนยันว่าปมการก่อเหตุในครั้งนี้

เพราะเต้กับเพื่อนไม่เคยมีเรื่องกับใครจริง
สงสัยแบบนี้ยิงผิดตัวหรือเปล่า

เออมายิงผิดตัวหรือเปล่าอะ

แล้วก็เหมือนกับว่าน้องเต้ไปเข้าฝันเพื่อน
แล้วในฝันเหมือนเต้มาถามเพื่อน

ตอนเห็นเพื่อนลงไปนอนผมช็อกมากครับ

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วเต้เขามา

สื่อถึงหรือเขามาเข้าฝันอะไร

เห็นว่าเพื่อนที่ชื่อสุพัฒน์ว่า
มีเข้าฝันก่อนตื่นนอนเขาว่า
ใครยิงกูใครยิงกูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือเจ้าของบ้านที่ไปกินหมูใช่ไหม ใช่ครับ เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา

ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณน้องเต้กลับบ้านแล้วก็บอกกับทีมข่าวว่าเมื่อคืนนี้ไม่ได้ฝัน
ถึงน้องแต่ว่าหลังจากสวดพระอภิษฐรรมศพเสร็จ
กำลังจะกลับบ้านได้กลิ่นอะไรบางอย่าง

ตามมาบ้านหรือเปล่าก็เลยบอกให้น้องเต้เข้ามาในบ้าน
แล้วกลิ่นก็เปลี่ยนกลายเป็นกลิ่นน้ำอบ
แต่พอเปิดประตูห้องนอนกลิ่นยิ่งแรงมากขึ้นครับ
แม่บอกว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์
เพราะถ้าฆ่าชิงทรัพย์ทำไมไม่เอารถจักรยานยนต์ของลูกชายไปด้วยเลยล่ะ
แม่สงสัยว่าเป็นปัญหาเรื่องสถาบันหรือเปล่า
แต่ก็ยืนยันว่าลูกชายแม่ไม่เคยมีเรื่องกับใครจริง
ก็กลิ่นคุ้งที่ที่นอนเลยกลิ่นกลิ่นเหม็นน่ะ
คุ้งที่นอนเลยเราก็ว่า
มาแน่ไงเราก็มาแน่เราก็เราก็คุยกับลูก
ลูกเออมาเถอะแม่ไม่กลัวหรอกมาเถอะมา
มาบอกแม่มาเข้าฝันแม่ว่า

มาบอกแม่มาเข้าฝันแม่มาเถอะแม่ไม่กลัวเองหรอก
เราไม่เชื่อว่าจะเป็นฆ่าชิงทรัพย์
ถ้าฆ่าชิงทรัพย์แล้วทำไมไม่ไม่เอามอเตอร์ไซค์ไป

ฆ่าชิงทรัพย์แต่เอามือถือไป
แต่ว่ามือถือมันหายเราก็ไม่รู้ว่าใครเอาไปแน่ใช่ไหม
แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ทำไมไม่เอาไป
มอเตอร์ไซค์มีค่ามากกว่า ใช่ไหมอะ
คุณผู้ชมคะแม่ของน้องเต้บอกว่าเมื่อตอนเช้า
ไปซื้อข้าวมันไก่ทอดเป็นอาหารที่น้องเต้ชอบ
เอาไปไหว้กับร่างของลูกชาย
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
อยู่ห่างจากจุดที่น้องเต้ถูกยิงประมาณสักห้าร้อยเมตร

ใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่เนี่ยเนี่ยภาพนี้นะคะ ครับ
แต่ไม่ทันเห็นหมายเลขทะเบียนอะนะ
ถนนไซน้อยต้นเชือกมุ่งหน้าไปจุดเกิดเหตุ
ผ่านไปในช่วงเวลาสักประมาณตีหนึ่งสิบหกนาที
แต่เวลาในกล้องมันจะเร็วอะนะคะนี่ค่ะ
นอกจากนี้มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกจุดหนึ่ง
อยู่ห่างจากจุดที่เกิดเหตุแค่สองร้อยเมตร
จับภาพรถจักรยานยนต์คันเดียวกันเลยค่ะ

แต่จุดนี้ก็คือเวลาประมาณตีหนึ่งสิบเจ็ดนาที
นี่นะคะผ่านไปแบบนี้
ส่วนความคืบหน้าทางคดีวันนี้ตำรวจบอกว่า
จากการสืบสวนและสอบปากคำเจอเบาะแสสำคัญ
ที่จะสามารถชี้ตัวผู้ก่อเหตุได้
จากการไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
รู้เส้นทางการหลบหนีของผู้ก่อเหตุแล้ว
อยู่ระหว่างเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุนะคะ
แต่ข้อมูลอย่างละเอียดตำรวจบอกว่าขอปิดไว้ก่อน
เกรงว่าจะเสียรูปคดีแต่ตำรวจยืนยันว่า
เร็วนี้จับผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีได้แน่นอนค่ะ